ชวนกันไปตกปลาไปเล่นน้ำ

น้องทั้งคู่จมน้ำเสียชีวิตค่ะ
คุณพ่อของน้องญาติญาติ

ร้องไห้แล้วก็โผล่เข้ารับร่างนะคะ
นักประดาน้ำช่วยกันนำร่างของน้องทั้งคู่ขึ้นฝั่ง
ก็ร้องไห้กันแทบเป็นลมอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาลผู้ปกครอง

ศร้ามาก คือทางกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีเด็กผู้ชายสองคนจมน้ำชุดค้นหาใต้น้ำอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างกำแพงเพชรธรรมสถานก็ช่วยกันค้นหาเด็กชายทั้งสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกันมันเป็นบ่อน้ำลูกรังร้างอะค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กลางไร่แตงโมแล้วก็รอบๆเป็นป่ามันสำปะหลังอยู่ในพื้นที่บ้านคลองลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ริมบ่อมีรองเท้าแตะสองคู่
สองอันวางอยู่ใช้เวลากว่าจะเจอร่างน้องทั้งคู่อะค่ะชั่วโมงครึ่งนะคะ เจ้าหน้าที่เจอร่างน้องดิฟอายุสิบสามปีอยู่ห่างจากจุดที่เจอรองเท้าประมาณห้าเมตร คือบ่อน้ำที่เจอน้องมันลึกอยู่วิห้าหกเมตรเลยนะคะผ่านไปอีกสักสิบนาทีเจอร่างน้องอีกคนคือน้องออมอายุสิบสอง ก็อยู่ไม่ไกลกับน้องดิฟศพแรกที่เจอนะคะ เจ้าของไร่ตรงนี้ค่ะเป็นไร่แตงโมชื่อว่านายพสิทธิ์ก็บอกว่าตอนเที่ยงเขาพา
เห็นเด็กสองคนนี้มันเล่นน้ำแล้วสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันเงียบหายไปผิดสังเกตเลยเดินมาดูเห็นแต่รองเท้าเลยรีบแจ้งญาติและแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบค่ะ เห็นแต่รองเท้าแล้วก็
มาสองคนไงมันเล่นน้ำแล้วก็วิ่งมาแล้วก็ดักกินข้าวอยู่
ทีนี้เราก็นานเกินเราก็หวานปุ๋ยไปปลา
ทีนี้เราก็เอกใจมันนานเกิน
เห็นแต่รองเท้าเราก็เลยให้เด็กมันไปตามหาพ่อแม่มา
คุณยายของน้องดิบวัยสิบสามคุณยายประชวนรอดเมือง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุพ่อแม่ของน้องเนี่ยเขาไปทำงานนะคะ
น้องทั้งสองคนเขาก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอายุไล่เลี่ยกัน

ก็ไม่รู้เลยว่าหลานมาที่นี่
เพิ่งหัดขี่รถจักรยานยนต์ได้สามวันนะ
แล้วก็ชวนกันมาบอกจะมาตกปลาจะมาเล่นน้ำ
สุดท้ายกลายเป็นเรื่องเศร้าจมน้ำเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามานี่ยังไง
ไม่บ่อยแล้วเพิ่งขับรถเครื่องในสองสามวัน

พอนำร่างของน้องทั้งคู่ขึ้นมานะคะ

เป็นการชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน

ให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ท่านผู้ชมครับมีคนเขาเอาคลิป